คุณผู้ชมอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับผู้ชายคนนี้เขาบอกว่า
ผมขอร้องเรียนความเป็นธรรมหน่อยได้ไหม
คือจะไปส่งอาหารแล้วปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งครับคือหาเรื่องเขาไม่พอ
แล้วก็มาชนท้ายรถเขาด้วยอาหารก็เลยยังไม่ได้ไปส่งสักที
ที่สำคัญครับตบโทรศัพท์เขาจนร่วงหน้าจอแตก
แล้วเอาหมวกกันน็อกมาฟาดเขา คนที่ก่อเหตุคาดว่าน่าจะเป็น
ตำรวจนอกเครื่องแบบหรือไม่ก็สายตรวจแล้วเหมือนจะเมาด้วยนะ อ้าว

หรือต่อให้แตกอีกนะ เอ้าก็น้าตบผมไปแล้วกล้องแตกอะ แล้วผิดอะไรอะแล้วผมผิดอะไรนะควรใช้ความรุนแรงกับผมป่ะ น้าเป็นตำรวจอะ ไม่รุนแรงเลยแล้วน้าตบผมน้าเอาหมวกน็อกฟาดผมมาไม่รุนแรงอะไรอะ เห็นป่ะ เออ มันไม่รุนแรงหรอกแต่ว่า เอาเหรอ
น้าทำแล้วน้ามานั่งคิดมาคิดตอนเนี้ย ไม่ตกลงจะเอาไงกู
อ้าวไม่น้าจะเอาไงกับผมอยู่น้าก็มาตบผมมาเรียกผมเนี่ย
ผมจะไปส่งของเนี่ย อาหารผมก็ยังอยู่ในเนี่ย

ตบจนมือถือผมร่วงแล้วกล้องก็แตกเนี่ย
แล้วเอาหมวกกันน็อกมาฟาดผมอีกเนี่ย

ทางฝั่งของคนที่เขาเป็นรายเดอร์ส่งอาหารเนี่ยนะฮะ
เขารู้สึกว่าทำแบบนี้มันไม่เป็นธรรมกับเขาเลย
และอีกฝั่งหนึ่งก็คือเหมือนนิ่งไปเหมือนเพิ่งคิดได้ฮะ
จนเขาต้องบอกว่าเนี่ยแล้วนะก็มาคิดได้ตอนนี้
แล้วน่าจะเอายังไงฝั่งนั้นก็คือคนก่อเหตุ
พยายามจะพูดแต่เสียงดูอ้อแออ้อแอนะครับ
ไม่รู้ว่าเมาหรือเปล่า ต้องตรวจสอบครับ
เหตุการณ์นี้เพจดังเอามาโพสต์เอามาแชร์ครับ
แล้วก็ถามด้วยนะครับพี่สังกัดไหน
ใครจำลูกน้องของท่านได้ตรวจสอบหน่อย
เมาขณะขับขี่จริงไหมตั้งคำถามนี้ไว้ก่อน
และข่มขู่คุกคามประชาชนจริงไหมตั้งเป็นคำถามที่สองครับ
เรามีโอกาสได้พูดคุยกับหนุ่มรายเดอร์

พิกัดคือซอยไทยรามันถนนหทัยราช
อยู่แถวคลองสามวาในกรุงเทพนี่แหละครับ
แต่จู่ผู้ชายคนที่ก่อเหตุซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นสายตรวจ
ตำรวจนอกเครื่องแบบนี่แหละไม่รู้โรงพักไหน
ขี่รถมาเลี้ยวตัดหน้าจังหวะที่เขาเองก็จะเลี้ยวเข้าซอยพอดี
แล้วก็พูดว่าไฟท้ายมึงราคาแพงมาก
ขึ้นมึงขึ้นกูเลยนะฮะอ้าวขึ้นมึงขึ้นกูไม่พอ
ทางฝั่ง รายเดอร์บอกว่าอะไรนะครับนะอะไรนะ
สงสัยอีกฝั่งคงคิดว่าเขากวนที่เขาถามเพราะอะไร
หมวกกันน็อกไงไม่ได้ยินที่คุณถามมาเมื่อกี้พูดมาเมื่อกี้
ได้ยินไม่ชัดก็เลยทำให้ฝั่งนู้นเนี่ยชนท้ายรถแล้วบอกให้จอด
พอจอดคุยโอ้โหคราวนี้กลิ่นละมุด

แล้วผมก็เลยบอกว่าผมจะถ่ายคลิปนะ

พอกดอัดคลิปปั๊บตบมือถือผมร่วง
จอตกกระแทกพื้นจอแตกฮะ

แล้วเมื่อกี้ที่เขาทิ้งท้ายว่าพี่ไปคุยกับผมตรงนู้นไหม
ไปสิไปสุดท้ายไปแล้วครับ

เรื่องนี้ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วเรียบร้อยในพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับ
อยากให้หน่วยงานตรวจสอบหน่อยตำรวจจริงไหม
หรือถ้าใช่สังกัดหน่วยงานไหน
ใครเป็นเจ้านายใครเป็นผู้บังคับบัญชา
ส่วนตัวแล้วเขาบอกว่าอยากให้กลับมารับผิดชอบหน่อย

แล้วมาพูดจาแบบนี้แล้วถ้าใช่ตำรวจจริงนะ
เรื่องใหญ่เลยนะวินัยอาญา